ดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ

เขาไปแจ้งตำรวจบอกว่าเห็นน้องผู้หญิงลักษณะคือ

เดินลงไปในบ่อร้างและสุดท้ายน้องก็หายตัวไป
พอไปแจ้งความกับตำรวจก็เลยระดมกำลังเจ้าหน้าที่

ลงไปตรงจุดนี้นะไปช่วยกันค้นหา
ปรากฏว่าจนถึงตอนนี้วันที่สองแล้วนะ

คุณผู้ชมนี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งค้นหา
น้องผู้หญิงที่ลักษณะเหมือนว่าสวมใส่ชุดนักศึกษานะคะ

ด้านหลังหอพุทธธรรมมโคตร
ตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองจังหวัดสุราชธานี
คือก็ช่วยเหลือกันอย่างต่อเนื่อง

หลังจากที่นางสาวเบนจมาสวงสุวัสดิ์
ซึ่งเป็นผู้ควบคุมงานก่อสร้างใกล้กับจุดเกิดเหตุ

ก่อนเกิดเหตุขณะที่กำลังขับรถผ่านบริเวณจุด
ก็คือบ่อดินร้าง เห็นผู้หญิงค่ะกำลังเดินลงไปในน้ำแล้วก็จมหายไป จึงไปตามคนงานให้มาช่วยแล้วก็แจ้งแจ้งไปที่ตำรวจให้มาช่วยเหลือ แล้วไปพบรองเท้าคัชชูสีดำของผู้หญิงถูกถอดทิ้งไว้บริเวณริมขอบบ่อน้ำ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยขุนทะเลแล้วก็นักประดาน้ำ
ระดมกำลังเร่งลงไปในน้ำแล้วก็ดำน้ำ
คือน้ำมีความลึกสักประมาณหกเมตรนานร่วมกว่าสิบชั่วโมงตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะพบน้องคนดังกล่าว
พันธุ์ตำรวจโทอมรชัยสินเป็นสารวัตรปราบรามสพขุนทะเลบอกว่า
หลังจากที่เมื่อวานนี้ทีมค้นหาได้ลงพื้นที่ไปค้นหาสักประมาณกว่าสี่ชั่วโมง
ค่ำแล้วก็ยังไม่พบนะก็เลยยุติการค้นหาไว้ก่อน
วันนี้เดินหน้าค้นหาต่อนะคะล่าสุดก็ยังไม่พบ
จากการประสานหอพักนักศึกษาบริเวณดังกล่าว
เพราะว่าตรงจุดเกิดเหตุใกล้กับมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สุราธานี

ทีนี้พอประสานไปที่หอพักต่างให้ช่วยตรวจสอบดูว่า

แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีเบาะแสนะคะยังไร้วิแวว
ไม่แน่ใจว่าน้องที่เดินลงไปในบ่อน้ำเนี่ยเป็นนักศึกษาจริงหรือเปล่า
และตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งความคนหายในพื้นที่ด้วยนะคะ

นักศึกษาส่วนใหญ่เขาก็กลับบ้านกันหมดไง
รองเท้าคู่นี้นะทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า